น้องช้างพูดได้ฟังไม่ผิดครับเขาพูดได้จริงๆฟังภาษาคนก็รู้เรื่องตอบภาษาคนก็ได้แหมเดี๋ยวต้องมาฟังกันเต็มๆว่าช้างเนี่ยเขาพูดอะไรนะครับ และมาดูต้นไม้บ้าจี้แค่จำจำจี้จี้ต้นไม้ต้นนี้ก็กระดุกกระดิกทันทีอย่างที่เห็น และพาไปชิมไข่ปลามาแล้วจ้า
ยั่วนักชิมนะครับปลาย่างที่นี่ไข่เต็มท้องสูตรเด็ดปลาย่างบ้านโพตาศรีสูตรโบราณหาทานได้ที่จังหวัดไหนรอติดตามชมกันในเล่าสู่กันฟังครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเรื่องเล่ามากมายที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับซึ่งแน่นอนคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยติดตามชมตลอดทั้งรายการ
เรามาดูเรื่องแรกนี้ก่อนเขาบอกว่าเป็นรักสามเศร้าเราสามคันอันนี้ผมพูดถูกแล้วนะไม่ใช่เราสามคนนะฮะมันเกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายกันตรงจุดยูเทิร์นบนท้องถนนครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่แหละฮะความชุลมุนวุ่นวายนะครับดีที่คนขี่รถจักรยานยนต์ยังลุกขึ้นไหวแล้วก็วิ่งออกมาได้นะครับแต่ที่เห็นเนี่ยก็น่าจะเจ็บหนักอยู่ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างที่เห็นแหละครับเพราะว่าคันที่ชนเนี่ยวิ่งมาทางตรงเพื่อจะรีบพ้นจากไฟเขียวนะครับส่วนจักรยานยนต์เหมือนจะยูเทิร์นกลับรถไปอีกฝั่งเก๋งคันขาวก็โผล่ออกมาเหมือนจะยูเทิร์นตามรถจักรยานยนต์ไปนะครับแต่ทีนี้พอรถจักรยานยนต์โดนชนท้ายเข้าซะก่อนเก๋งคันขาวก็รีบ

กันซะก่อนแล้วก็พยายามตามหามันจนเจอตัวนะฮะจึงได้ทำการช่วยชีวิตน้องแมวเหมียวเอาไว้แล้วก็ช่วยมันขึ้นมาจากน้ำได้อย่างปลอดภัยนะครับโดยสาวใจบุญที่ช่วยเหลือน้องแมวเหมียวตัวนี้ก็เลยตัดสินใจครับเอาน้องเนี่ยไปเลี้ยงดูเพื่อให้ร่างกายของน้องเนี่ยแข็งแรงก่อนแล้วก็ตั้งชื่อน้องว่าเจ้าบุญรอ

ที่หมู่ที่หกตำบลแจ้ซ้อนที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับท่านก็เปิดเผยนะครับว่าต้นไม้ต้นนี้เนี่ยมีคฤหัสถ์เนี่ยนำมาปลูกไว้ที่วัดอายุของต้นก็สามปีแล้วสูงเนี่ยเมตรกว่าๆลักษณะใบก็คล้ายกับใบข่อยนั่นแหละครับแต่ว่าความมหัศจรรย์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละครับเมื่อผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยเอามือเอานิ้วเนี่ยไปลูบที่ลำต้นเบาๆกิ่งกับใบมันกระดิกแบบที่เห็นเนี่ยแหละฮะ
ข่าวแปลกแล้วเราพาคุณผู้ชมไปหาของกินกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมฮะถ้าไปที่ร้านนี้จะเห็นเตาเลยนะฮะและเห็นสิ่งที่ย่างอยู่บนเตาเนี่ยโอ้โหหอมหอมแล้วถ้ามองไปมองมาเอ้าปลาย่างนี่นะแต่ปลาย่างที่นี่ไม่ธรรมดาเพราะว่าไข่เต็มท้องเลยนะครับ นี่ให้คุณผู้ชมไปดูร้านนี้นะครับถือว่าสุดเด็ดจริงๆปลาย่างบ้านโพตาสีเขาบอกว่าเป็นเมนูยั่วๆน้ำลายนะฮะเพราะว่าไข่ปลาเนี่ยเต็มท้องเลย
ว่าปลาสีข้างลายนะครับซึ่งเป็นปลาน้ำจืดเกิดขึ้นตามธรรมชาติ
ย่างที่นี่ยังจำหน่ายจนเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปประจำหมู่บ้าน
ของหมู่บ้านโพตาศรีอีกด้วยครับก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่
หลังจากที่ว่างเว้นจากการทำไร่ทำนานะครับ สำหรับราคาปลาย่างที่บ้านโพตาสีนั้น
ก็ขายในราคาถุงละ หนึ่งร้อย บาท มีปลาย่างพร้อมรับประทาน
ส่วนปลาสดนะฮะก็ขายในราคากิโลกรัมละสองร้อยบาท
ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับที่กลุ่มปลาย่างโบราณบ้านโพตาศรี
ที่สำคัญนะโอ้โหเขารับประกันเลยว่าไข่เนี่ยเต็มท้องจริง
และยิ่งช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงที่น้ำหลากนะครับ
ชาวบ้านบอกโอ้โหจับปลาขึ้นมาได้เยอะเลยนะฮะ
คุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องของการทำมาหากินแล้วครับ
มีไกด์คนหนึ่งคือเขาก็โดนวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็วิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ
จนต้องเปลี่ยนอาชีพตอนนี้ผันตัวเองเป็นเจ๊ส้มเกี้ยวทอดแล้วฮะ
โดยเฉพาะไกด์นำเที่ยวในจังหวัดสตูนนะครับ
หลายคนบอกว่าโอ้โหตอนนี้ถอนหายใจเลย
แต่ก็ต้องสู้ต่อนะฮะต้องปรับเปลี่ยนอาชีพเพื่อความอยู่รอดครับ
มาดูตัวอย่างของคุณพี่ท่านนี้ครับคุณพี่สุภาชัยทองสิงห์นะครับ
ผันอาชีพจากไก๊มาเป็นเจ้าของร้านเจ๊ส้มเกี้ยวทอดนะฮะ
เปิดร้านขายเกี้ยวทอดบริเวณหลังโรงเรียนพิมารพิทยาสันนะครับ
ทีจะขายเฉพาะเกี้ยวไข่นกแล้วก็เกี้ยวไก่เท่านั้น
กระแสตอบรับดีมากครับแต่พอสถานการณ์โควิดผ่านมาสองปี
โอ้โห อาชีพไกด์ของเขาแทบตกงานเลยนะครับ
ก็เลยคิดหารายได้เสริมก็เลยต้องเปิดร้านขายเกี๊ยวทอดแบบเต็มรูปแบบแบบนี้
แต่ว่าช่วงนี้เด็กเรียนออนไลน์กันก็นักเรียนไม่มาโรงเรียนนะฮะ
ก็ถือว่าลูกค้าหายไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ทีนี้คุณพี่สุภาชัยก็เลยต้องปรับรูปแบบเลื่อนเวลาขายเร็วขึ้นนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกไปต้องขายเกี้ยวทอดแบบเต็มรูปแบบจริง
ก็คือเพิ่มเป็น สิบสอง ไส้เลยเพิ่มความหลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกรับประทานกันนะครับ
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำจิ้มครับ
คุณผู้ชมเห็นไหมฮะน้ำจิ้มสูตรเด็ด
คุณพี่เขาคิดค้นขึ้นมาเองเขาบอกว่าโอ้โห รสชาติเนี่ยกลมกล่อมเลยครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปนะครับ
เราก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ไม่แพ้ไม่ท้อไม่ถอยนะครับ
ต่อสู้กับวิกฤตโควิด สิบเก้า แล้วก็วิกฤตเศรษฐกิจด้วยนะครับ
เอาล่ะเรามาเล่ากันต่อเรื่องของความแปลกของเจ้าช้างตัวนี้
คุณผู้ชมเคยเห็นช้างพูดได้ไหมฮะ
ลองฟังเขาหน่อยว่าเขาพูดกับคนว่าอย่างไรบ้างนะครับ

ชื่ออะไรนะ คุณซับหรือเปล่า หรือน้องแป้น
ชื่อแป้นนะครับ เรียกน้องแป้นก็ได้นะครับผม

นี่คือเจ้าน้องพังคูณทรัพย์หรือว่าแป๋นนะฮะ
ช้างพังเพศเมียวัยยี่สิบสามปี
ที่สามารถร้องหรือว่าพูดตอบโต้กับควานช้างได้
ซึ่งควานช้างก็คือคุณแดงนาธีอายุสี่สิบปีนะครับ
เขาบอกโอ้โหช้างตัวนี้น่ารักน่าทึ่งจริง
ริงโดยจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี่แหละครับ
ปางช้างแม่สาหรือว่าศูนย์อนุรักษ์ช้างแม่สา

ก็ต้องหันมาไลฟ์สดวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของช้าง
แต่ละเชือกแต่ละตัวทางเฟซบุ๊กนะครับ
เปลี่ยนจากแนวการแสดงโชว์ช้างมาเป็นการเลี้ยงช้างแบบอนุรักษ์
ทำให้มีผู้ติดตามจำนวนมากครับ
โดยเฉพาะน้องพังคูณทรัพย์หรือว่าเจ้าแปน
ที่ชอบให้ขวานช้างเรียกว่าคนสวยคนสวยนะฮะ
และเมื่อควานช้างเรียกทีไรไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแหมหรือว่าจะทำอะไรอยู่นะฮะ
น้องแปนก็จะส่งเสียงตอบรับกลับมาทันที
เหมือนรู้เลยว่าเรียกใครว่าคนสวยนะฮะ
แล้วก็บอกว่าอยากจะสนับสนุนเรื่องของเงิน
ในการที่จะซื้ออาหารเลี้ยงช้างผ่านทางโซเชียลนะครับ
สถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งก็เตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมานะครับ
แล้วก็มีการคาดว่าเมื่อเปิดการท่องเที่ยวแล้ว
ก็น่าจะมีแฟนคลับของน้องแป๋นแป๋นเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมที่ปางช้างแม่สาแห่งนี้นะครับ
จากน้องแปนที่พูดเก่งให้คุณผู้ชมไปดูช้างอีกเชือกหนึ่ง
ช้างตัวนี้ก็แสนรู้ไม่แพ้กันตัวนี้ว่ายน้ำเก่งครับ
คราวนี้พาคุณผู้ชมไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่ชนบุรีนะครับ
จริงแล้วช่วงนี้เขามีการจัดโปรพิเศษฮะนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า

แล้วก็คุณจะได้ตื่นตาตื่นใจกับโชว์ช้างว่ายน้ำ
บอกว่าโอ้โหน่ารักน่าแปลกจริงนะฮะ
โดยสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
ตอนนี้ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมความน่ารักของสัตว์ต่างอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ปิดไปตามมาตรการควบคุมป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ
และพอเปิดปุ๊บก็จัดโปรโมชั่นปั๊บเลยนะครับ
เป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แล้ว
ก็จะได้รับส่วนลดค่าบัตรผ่านประตู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับ
ที่นี่เขามีการนำช้างแสนรู้ชื่อว่าพลายเขาเขียวอายุ สิบเก้า ปีนะครับ
ลงเล่นน้ำโชว์ทักษะธรรมชาติในการว่ายน้ำนะฮะ
แล้วก็มีการโชว์เดินสองเท้าในสระน้ำด้วย
สระน้ำขนาดใหญ่นะฮะสูงกว่าสี่เมตรกว้างสามสิบเมตร
แล้วก็ผู้ที่เข้าชมสามารถเข้าไปชมอริยบทของช้างพังเขาเขียว
ขณะที่ไหว้อยู่ใต้น้ำได้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับ
โอ้โหเล่าสู่กันฟังวันนี้หยิบหลายเรื่องมาเล่าให้ฟังกันแล้วนะฮะ
ข่าวแปลกทั้งเรื่องของอาหารการกินสถานที่ท่องเที่ยว

แม่หนูคิดถึงพ่อเหลือเกินไม่ได้เจอกันตั้งหลายวัน
ตั้งสิบสี่วันคุณพ่อไปไหนพอเจอคุณพ่อปุ๊บทำแบบนี้ครับ

ความคิดถึงมันยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับ
ทำไมหนูน้อยคนนี้ถึงคิดถึงพ่อขนาดนั้น
นี่มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันนะครับ

เป็นภาพน่ารักน่าประทับใจของหนูน้อยคนหนึ่งนะ
ที่กำลังรอใครบางคนอยู่ที่หน้าบ้าน

และไม่นานเวลาที่รอคอยก็มาถึงนะครับ
เมื่อมีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น
เขาขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในบ้าน

น่าจะเดินทางกลับมาจากที่ใดที่หนึ่ง

หนูน้อยรีบวิ่งโผล่เข้าไปกอด

นี่แหละครับจากการสอบถามไปทางเจ้าของคลิปนะฮะ

ไม่ได้เล่นกับพ่อมานานถึงสิบสี่วัน

หลายคนก็คงเดาออกนะครับว่าสิบสี่วันเนี่ย
เป็นสิบสี่วันที่ห่างไกลกันเพราะอะไร
เพราะว่าพ่อนะฮะติดโควิด
ก็เลยต้องกักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับ
ทีนี้พอหนูน้อยพอลูกสาวรู้ว่าพ่อจะกลับบ้าน
ก็ออกมาเฉง้อมองเมื่อไหร่พ่อจะมาเมื่อไหร่พ่อจะมา
และพอพ่อขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในบ้าน
นี่แหละครับก็เป็นคลิปอย่างที่เห็นนี้
และอยากฝากคลิปนี้ไว้เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวทุกครอบครัวเลย
อยู่ในช่วงวิกฤตโควิดสิบเก้านะครับ

เพื่อคนที่รอคอยเราอยู่นะครับ
และมาดูเรื่องนี้ก็คิดถึงเหมือนกันนะครับ
ใครที่เป็นลูกอีสานจะคิดถึงหมอลำมาก
ช่วงนี้นักแสดงหมอลำวงหมอลำไม่ได้ไปแสดงตามที่ต่าง

แต่เขามีหมอลำออนไลน์ให้ได้ฟังเสียงเพราะกันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะได้ฟังเสียงหมอลำได้ฟังเสียงพินเสียงแคนแบบนี้แล้ว
โอ้โหลูกอีสานบอกว่าคิดถึงจริง

โดยวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ได้จัดเวทีใหญ่โชว์หมอลำช่วยเหลือเครือข่ายศิลปินพื้นบ้าน

โอ้โหเขาไลฟ์กันยาวเลยเจ็ดชั่วโมง
เพื่อให้ทุกคนนั้นได้ดูหมอลำกันแบบจุใจเลยนะครับ

นั่งดูผ่านออนไลน์ที่บ้านอย่างมีความสุข

แล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับศิลปินพื้นบ้าน
ที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ขาดรายได้ในช่วงนี้นะครับ
แล้วก็เป็นการรวมกลุ่มศิลปินพื้นบ้านอย่างหมอลำ
ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามกว่าสิบคณะ
สำหรับคนที่สนใจอยากจะร่วมชม
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับหมอลำทุกคน
เพราะบอกว่าโอ้โหตอนนี้คิดถึงเหลือเกินนะครับ
การแสดงไม่ได้เปิดเวทีแสดง
แต่มาแสดงออนไลน์แบบนี้ก็สร้างความสุข

คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของวัฒนธรรมประเพณี
แล้วก็เรื่องของการจุดพลุตลัยในงานศพกันบ้างนะครับ
ก็ตอนนี้มีการทำพลุตะไล
แต่ว่าเป็นพลุที่ไม่อันตรายแล้วก็ที่สำคัญนะครับ
ความหมายของควันความหมายของรูปแบบของพลุนั้นมันมีความหมายที่ยิ่งใหญ่จริง
ไปดูเรื่องนี้กันนะครับนี่ครับ
อายุ แปดสิบสาม ปีที่ท่านเสียชีวิตไปนะครับ
จัดขึ้นที่ป่าช้าถ่านไฟบ้านนาตมที่ตำบลน้ำชำอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะครับ
มีการจุดพลุตลัยตามแบบวัฒนธรรมประเพณี

ปรากฏว่าสร้างความประทับใจให้กับผู้เข้าร่วมพิธีอย่างมาก
เพราะว่าผู้ตลายดังกล่าวมีสามเณรอายุเพียงสิบเจ็ดปี

โดยสามเณรที่ว่านี้ก็คือสามเณรรัฐวุฒิแสงแก้ว
จำวัดอยู่ที่วัดน้ำชำหมู่สิบห้าตำบลน้ำชำอำเภอสูงเม่น
มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบันนะครับ
แรกเริ่มเดิมทีนั้นตอนบวชใหม่
ก็มีโอกาสเห็นงานศพของอดีตท่านเจ้าอาวาสวัดรูปก่อน
ในงานมีการจุดดอกไม้ไฟผู้ตะไลเป็นที่สวยงาม
ทีนี้ครับสามเณรเองก็เลยจำฝังใจอยากจะทำเป็นนะฮะ
จากนั้นจึงได้ฝึกทำกับอาจารย์คนหนึ่งเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ
จนสามารถที่จะนำมาปรับใช้จนสามารถออกงานต่างได้
และที่สำคัญนะครับนอกเหนือจากนั้นก็คือ
ต้องการที่จะอนุรักษ์สืบสารประเพณีโบราณให้คงอยู่สืบไปนะครับ
เขาบอกว่าพลุควันสีเปรียบเสมือนเมฆบนสวรรค์นะครับ
ส่วนต้นพุ่มหรือว่าต้นกรปภึกเปรียบเสมือนต้นไม้จำลองจากป่าหิมพานต์
ส่วนพลุกังหันก็เปรียบเหมือนวัฒจักรวงเวียนชีวิตของคนเรา
นี่คือความหมายดีที่ใช้พลุตลัยเหล่านี้ในงานชาปนกิจนะครับ
แล้วก็เอาใจสายบุญกันต่อนะครับพาไปชมงานนี้ครับ
งานบุญเข้าสากหรือว่าเดือนสิบเพ็งนั่นเองนะครับ
งานนี้นะฮะมีตำนานมีเรื่องเล่าอยากจะเล่าให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
โดยตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบนะครับเรียกว่าเป็นงานบุญเข้าสากหรือเรียกว่าเดือนสิบเพลงฮีดสิบสองนะครับ
ซึ่งคำว่าฮีดนั้นมาจากคำว่าจารีดฮีดสิบสองก็คือจารีดประเพณีสิบสองเดือนนั่นเองของชาวอีสานนะครับ
ก็เป็นประเพณีการทำบุญที่จัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วครับ
แล้วก็เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผีตาแหกหรือว่าผีไร่ผีนากับสัตว์นรกหรือเปรตนั่นเองครับ
จะมีการเตรียมอาหารชนิดต่างนะครับทั้งข้าวทั้งเนื้อปลาข้าวเม่าข้าวพองข้าวตอกขนมและอาหารคาวหวานอื่นๆตลอดจนผลไม้ต่างๆไว้สำหรับทำบุญ
และเมื่อถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบตอนเช้านะครับชาวบ้านจะพากันนำอาหารคาวหวานต่างๆเนี่ยไปทำบุญตักบาตรที่วัดโดยพร้อมเพรียงกันแล้วก็ถวายทานอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติมิตรผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ
ยังคงเอาใจสายบุญกันต่อนะครับให้คุณผู้ชมนี่ไปดูเรื่องนี้ครับศิลปะจากเศษกระเบื้องจนเนรมิตออกมาเป็นความสวยงามอย่างที่คุณผู้ชมจะได้เห็นนี้นะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นการเนรมิตศาลาการประเรียนด้วยความคิดสุดสร้างสรรค์จริงๆสวยงามแปลกตานะครับนี่ฮะที่วัดบำเพ็ญบุญหมู่แปดตำบลห้วยกรดอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับ ที่วัดเนี่ยจะมีการประดับประดาตกแต่งศาลาด้วยวัสดุประเภทกระจกสีหรือกระเบื้องเคลือบที่ผลิตขึ้นมาเฉพาะวัดแห่งนี้มีแนว
ที่จะใช้แค่เศษกระเบื้องในการปูพื้นปูผนังที่มีอยู่ทั่วไปเอามาประดับตกแต่งแทนครับจึงเริ่มขอรับบริจาคเศษกระเบื้องที่เหลือใช้จากการสร้างหรือว่าการต่อเติมบ้านเรือนของญาติโยมรวมไปถึงรับบริจาคเครื่องเซรามิกที่เป็นถ้วยเป็นจานแล้วก็ลูกแก้วสีสันต่างๆเอามาเนรมิตให้เป็นศาลาการประเรียนที่มีความสวยงามแบบนี้ล่ะครับ นอกจากนั้นนะฮะลวดลายต่างๆก็สามารถเรียกรอย

ชัยนาทนั่นเองนะครับ โอ้โหวันนี้เล่าหลายเรื่องให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะฮะก็มากมายหลายอย่างที่อยากให้คุณผู้ชมนั้นทั้งไปเที่ยวไปชิมไปกินไปมีความสุขใจแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องของโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับส่วนครั้งหน้าเรามาเจอกันนะฮะในวันเสาร์และวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งนัดกันหน้าจอทางไทยรัฐ
ทีวีช่อง สามสิบสอง กับรายการเล่าสู่กันฟัง

สวัสดีครับ